วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ประชาชนที่ต้องการจะเดินทางเข้าไปในบริเวณพระบรมมหาราชวัง
จะต้องผ่านเครื่องสแกนวัตถุระเบิดและเครื่องสแกนโลหะ
จากนั้นถึงจะสามารถรับบัตรคิวและไปต่อไปเข้าแถว
เพื่อที่จะเข้าไปในสาราสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง

ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ผ่านไปแล้วกว่าครึ่งวันนะคะแต่ประชาชนก็ยังคงหลั่งไหล
เดินทางมาลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างไม่ขาดสายค่ะ
เพราะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย

ประชาชนเดินทางเข้าถวายสักการะ

ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ในพระบรมมหาราชวังอย่างเนื่องแน่น
แถวยาวตั้งแต่หน้าประตูวิเศษชัยศรี
บนถนนหน้าพระธาตุไปจนรอบทางเดินบนสนามหลวง
โดยทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เช่นเดียวกับนางสาวนัทนิชา

ที่ได้มาลงนามแสดงความอาลัยในวันนี้ค่ะ
เพื่อนคนต่างชาติก็จะชอบถามเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างนี้ค่ะ
เหมือนตอนที่มีปัญหาการเมืองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะอธิบายตลอดว่าไม่ว่าเราจะแบบเหมือนจะมีปัญหากันเหมือนอะไรค่ะ
คนไทยทุกคนก็รักในหลวงค่ะ
คือเหมือนเรามีหัวใจเป็นแบบเดียวกัน
ค่ะรู้ค่ะรู้เพราะว่าเหมือนเหมือนเราก็จะบอกตลอดว่าแบบ
คนไทยอะเหมือนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือรักในหลวงมากแล้วก็
คือมีเพื่อนต่างชาติไงค่ะทุกคนเขาก็เหมือนเข้าใจอะค่ะ
เขาก็แต่งเพลงให้ในหลวงด้วยค่ะภูมิใจมากค่ะ
เหมือนท่านทำทุกอย่างไว้ให้แล้วอะค่ะ
คือเหมือน ท่านทรงงานหนักมาก่อนหน้านี้เพื่อให้เรามีทุกวันนี้ค่ะ คือ
ด้านนางสุวรรณีแซ่เล้าอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งยืนรอต่อแถวอยู่บริเวณท้องสนามหลวง
แม้ระยะทางยังอีกยาวไกลกว่าจะไปถึงศาลาสหทัยสมาคม

และน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
แต่ก็จะทนเพื่อเข้าไปลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

เขาก็บอกประกาศเลยว่า
คนนอกห้ามออกไอ้คนไหนห้ามเข้าคนนอกห้ามออก
และในวัดพระแก้วสถานที่มันก็จะนั่งสองฝั่งนะคะ
แล้วเราได้เข้าใกล้อย่างนี้เลย
ได้กราบพระบาทท่านบอกรู้สึกว่า
คิดไม่ถึงว่าทำไมตัวเองมีบุญอย่างนี้ได้กราบใกล้อย่างนี้

ถ้าเป็นลม ไม่เป็นอะค่ะ
ได้เข้าเฝ้าเข้าไปกับพระองค์ท่านก็สู้ค่ะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้นะคะ
จะมีขั้นตอนที่แตกต่างจากทุกวันที่ผ่านมา
คือประชาชนต้องผ่านการตรวจจากเครื่องสแกนโลหะและวัตถุระเบิด
รวมถึงตรวจกระเป๋าจากเจ้าหน้าที่
บริเวณประตูฝั่งตรงข้ามวัดมหาธาตุ
เยื้องมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพียงจุดเดียวเท่านั้น
จึงจะสามารถผ่านเข้าไปรับบัตรคิวเพื่อรอต่อแถวเข้าลงนามได้
ขณะเดียวกันนะคะยังคงมีหน่วยงานทางภาครัฐ
เอกชนประชาชนนำอาหารเครื่องดื่มผ้าเย็นยาดม
แจกจ่ายให้กับผู้ที่มารอลงนาม
เช่นเดียวกับบุคลากรทางการแพทย์
ที่มาตั้งเต็นต์ให้บริการกับประชาชนที่เจ็บป่วย
เนื่องจากอาการร้อนจัดและบางช่วงมีฝนตกลงมาค่ะ
และตลอดสิบวันของการเปิดให้ลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
มีประชาชนเดินทางมาลงนานแล้วเกือบหนึ่งล้านคนค่ะ
ระพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ